ที่เรื่องของอุบัติเหตุคุณผู้ชมครับพักผ่อนให้เพียงพอ
ระวังจะวูบแล้วก็หลับในแบบนี้เพราะว่า
คือเขามีรถเนี่ยจอดติดไฟแดงอยู่จอดติดไฟแดงอยู่นะ
แต่ไม่รู้ว่ารถคันหลังเข้ามายังไงอยู่อยู่ชนโครมไปคุณผู้ชมครับ
รถกระบาดคันนี้เขาบอกว่าเขาวูบแล้วก็หลับในครับ
นี่เห็นไหม กล้องวงจรปิดจับภาพชัดเจน
รถเขาจอดติดไฟแดงกันอยู่แล้วมีรถตู้สีขาวอ้าว
รถกระบะมาอ้าว ไม่เบรกชนโครม หักเข้าซ้าย
เลยหงายท้องล้อชี้ฟ้าเหมือนกัน นะครับนี่ฮะ
เกิดขึ้นที่สามแยกไฟแดงตลาดสุวินทวงครับที่บางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเซาครับ
นะฮะคือรถทุกคันเขาก็ชะลอชะลอจอดติดไฟแดง
ก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วตามกล้องวงจรปิดแต่รถกระบะสีดำเนี่ย
ตัวเองก็หงายท้องล้อชี้ฟ้าแต่โชคดีนะฮะในส่วนของคนขับรถกระบะนี่นี่
นั่งออกมาเขาบอกเขาจุกเขาเจ็บแล้วเลือดออกที่มือด้วยนะฮะ
แต่ว่าไม่ได้บาดเจ็บถึงขั้นเสียชีวิตค่ะนะคือนายโชคชัยอายุยี่สิบเก้าปีครับ
นั่งจุกร้องโอ๊ยเจ็บแขนที่มือก็มีบาดแผลที่มือขวาแผลใหญ่มากเลือดไหลเลย
เขาบอกว่านี่นะเขาขับรถมาจากตัวเมืองฉะเชิงเศร้า
กำลังจะไปรับแฟนที่สระบุรี
พอถึงจุดนี้เหมือนแบบมันง่วงอะ
แล้ววูบไปเลย วูบเสร็จปุ๊บคุมรถไม่อยู่ครับ อืม
พอตั้งสติได้คือเห็นท้ายรถตู้แล้วอะ
แล้วแบบชนแล้วหงายท้องล้อชี้ฟ้าแล้วตัวเองก็เลยบาดเจ็บนะฮะ
ส่วนคนขับรถตู้คือทางด้านของนายแดงต้อยอายุ
เขาบอกว่าตอนนั้นผมก็จอดรอไฟแดงอยู่อยู่
อยู่มีรถมาชนท้ายอย่างจังรถมันก็กระเด้งไปเลย
ก็ตกใจเพราะไปเห็นรถกระบะหงายท้องล้อชี้ฟ้าตัวเองก็ตกใจ
รถตู้ก็เสียหายเหมือนกัน
พักผ่อนให้เพียงพอระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ
เคราะห์ดีที่แบบไม่มีการชนซ้ำนะคะ